ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
สมเนรวัดเดียวกันนะครับที่มหาสรคามนะ
ถึงขั้นทำร้ายกันจนมรณภาพไปหนึ่งรูปนะ
รูปนึงเล่นแพ้เนี่ยฮะว่ากันไปว่ากันมาไม่ยอมกัน
ถึงขั้นใช้มีดปลาใส่กันจนมรณภาพไปหนึ่งรูปแม่
คือความจริงแล้วกิจของเนรกิจของส่งก็ไม่มีเรื่องเล่นเกมอะนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีสมเนรที่แทงกันจนมรณภาพที่วัดบ้านหนองโดนตำบลหนองสิม
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสรคามนะครับสมเนรที่มรณภาพนะครับ
เป็นสมเนรอายุสิบแปดปีนะครับเป็นชาวอำเภอนาเชือกนะฮะ
นอนมรณภาพอยู่หน้ากุฏินะครับมีผ้าจีวอนเปื้อนเลือดเนี่ย
คลุมร่างเอาไว้นะครับแล้วก็มีรอยเลือดกองใหญ่
อยู่ในจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยครับ บาดแผลของสมเนรรูปนี้นะครับ
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะด้านขวามีรอยถูกของมีคมที่หน้าอกด้านซ้าย
ปักลึกกว่าสิบเซนติเมตรนี่ฮะแล้วห่างออกไปเนี่ย
ประมาณสองเมตรมีมีดยาวประมาณสิบสองนิ้วปักอยู่กับดินอ่า
แล้วก็มีด้ามเหล็กที่หลุดออกมาวางอยู่ข้างกันนะฮะ
ส่วนสามเณรอายุสิบสามปีรูปหนึ่งนี่คือผู้ก่อเหตุนะฮะ
เจ้าวาดพาไปจับศึกเรียบร้อยหลังจากเกิดเหตุนี่ครับ
ก็ร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงเนี้ย สมเนรที่มรณภาพอายุสิบแปด
นี่สมเนรที่ก่อเหตุอายุสิบสาม
คือฆ่าคนตายอย่างนี้อาบัติประราชิกเลยนะฮะ
จะเป็นพระหรือเนรความจริงไม่ต้องจับศึกแต่ว่าท่านเจ้าวาดก็จับศึกเรียบร้อย
นะครับสมเนรผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
สมเนรที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับอ่า
ตอนนั้น ก็ตัวเองกับสมเนรที่มรณภาพเนี่ย
ฉันพัฒนาหารเช้าอยู่ที่สาราวัด พอฉันเสร็จก็ชวนกันเล่นเกม อาร์ โอ วี
นี่นะฮะเชื่อว่าน้องวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้พอเล่นเสร็จเนี่ยสมเนรผู้ก่อเหตุเขาเป็นฝ่ายชนะ
สมเนรที่แพ้ก็ไม่พอใจนะฮะสมเนรรุ่นพี่วัยสิบแปดเนี่ย
ก็มาต่อว่ามาหาเรื่องอันนี้สมเนรวัยสิบสามเขาอ้างนะ
อดีตสมเนรคนนี้นะครับบอกว่าพอเล่นเกม อาร์ โอ วี
ชนะสมเนรรุ่นพี่สมเนรรุ่นพี่ไม่พอใจมาว่ามาหาเรื่อง
ยังไม่ยอมจบ ก็เลยรำคาญก็เดินออกจากสารวัฒน์กลับมาที่กุฏิ
แต่สมเนรรุ่นพี่ไม่หยุดยังเดินตามมาหาอีกมาเอาเรื่องอีก
นี่นะแล้วทีนี้ถึงขั้นทำร้ายด้วยก็เลยทนไม่ไหว
หยิบมีดที่เอาไว้ใช้ผ่าฟืนวางอยู่ข้างกุฏิหยิบมา
เพื่อจะเครื่องใส่อ่าคือบอกว่าจะเครื่องใส่
แต่ยังไม่ทันเครื่องนะยังไม่ทันได้เครื่อง
ปรากฏว่าพอหยิบขึ้นมาเนี่ยมีดมันหลุดก่อน
มีดมันหลุดออกจากด้ามมีดที่เป็นไม้แล้วมันพุ่งไปปักอกสมเนรรุ่นพี่เอง
แล้วปักเข้าอกอย่างจังนะฮะสมเนรรุ่นพี่ก็เลยล้มลงนะ
พอเห็นแบบนี้ก็ตกใจมากวิ่งไปเรียกพระในวัดให้มาช่วยกัน
แต่สุดท้ายพอมาถึงไม่ทันฮะเพราะว่าสมเนรรุ่นพี่เนี่ย
มรณภาพไปแล้วค่ะส่วนเพื่อนเนรด้วยกันที่วัดนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะเล่นเกมจริงนะครับ
คนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะแล้วไม่ยอมกันยังไปด่ากันยังไปแซวกัน
สุดท้ายก็กลายเป็นมีเรื่องกันแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าฮะ

สลับกันชนะ เพิ่นดวลกันได้สองสามมือแล้วเพิ่นค่อยมาเถียงกันครับ เห็นมาจะโดนแล้ว เพิ่นก็ผิดกันเพิ่นก็ท้าตีกันครับผู้ เราได้คุยกับ วิยาวัจกรของวัดนะครับ ชื่อว่านายอนันต์พื้นผานะฮะ
บอกว่าสมเนรทั้งคู่เนี่ยเขามาบวชเนรแล้วก็มาเรียนที่โรงเรียน
พระปริยัติธรรม วัดขวัญเมืองระบือ วัดขวัญเมืองระบือธรรมนะครับ
ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสรคาม
แต่มาอยู่จำวัดที่หนองโดนนะฮะที่วัดหนองโดน
สมเนรที่ก่อเหตุมาอยู่ที่วัดก่อนนะ มาอยู่ก่อนสมเนรที่เสียชีวิตหนึ่งปี
สมเนรที่ก่อเหตุมักจะอยากออกไปเที่ยวนอกวัดสมเนรที่เสียชีวิตซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ย
จะคอยห้ามปรามอยู่เสมอว่าให้อยู่แต่ในวัด ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง
ก็อยากไปหันไปดีนะก็ได้ห้ามได้ปรามกันละเบิ้งผมว่าเนาะ อืมผู้ใหญ่นี่ห้ามห้ามผู้น้อยผู้ที่ทำลายนั่นละ ก็เลยว่าไปสั้นอย่างนี้ไปไปเพิ่นที่เพิ่นเว้ากันไป คือเนียนน้อยนี่ก็อยากไปน้ำทงน้ำทาหรือจังไหนนะก็สิเออไปเล่นไปนี่นะว่าจะค่อยนี่ เพิ่นว่าไปสั้นล่ะที่ผมสืบเบิ่งเนาะ ก็เลยที่ก้อนที่นี่ละพอกลับ
คุณผู้ชมคะด้านนางปรานีจันปลาขาวอายุหกสิบแปดปี
เป็นญาติของสามเณรที่มรณภาพอะนะคะก็บอกว่าสามเณรที่มรณภาพไป
บ้านเกิดอยู่ที่บ้านท่าศิลาอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
ก่อนจะบวชก็อยู่คนเดียวเพราะว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว
ชาวบ้านก็มาช่วยกันดูแลเพราะว่าสามเณรเป็นคนที่น่ารัก
ตั้งใจเรียนเป็นนักกีฬาเป็นนักร้องของโรงเรียน
สมัยที่ยังไม่บวชนะคะพอจบมสามก็บวชค่ะ
ชาวบ้านมาส่งที่วัดหนองโดนได้ประมาณสามปีกำลังจะเรียนจบชั้นมหก
ชาวบ้านที่รู้ข่าวเสียใจมากนะคะเพราะว่าสามเณรเป็นที่รักของชาวบ้าน
พอรู้ข่าวก็มากันที่วัดที่เกิดเหตุเพื่อที่จะมารับร่างกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดเพราะว่าสามเณรก็ไม่เหลือใครแล้ว
คิดคาดฝันแล้วว่าติตายเนาะ มือเจ้าพวกย้ายมาตะวัดกระสูกันแตกบึ้มบึ้ม
ว่าเพิ่นนั่นโทรมาบอกว่าเณรแบมถูกแทงตายพะนะ
เพราะเพื่อนเรานั่นแล้วก่อนแล้วก็เห็น
ด้านแม่ของอดีตสามเณรที่ก่อเหตุก็บอกว่าหลังเกิดเหตุได้คุยกับลูกชายนะคะ
ว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
ลูกชายบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจค่ะ
แต่ว่าทางตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แต่ก็ต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบสวนด้วย

ส่วนศพของสามเณรนะคะล่าสุด
เจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ

ก็จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบ้านเกิดในอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม

และเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องที่สลดใจค่ะ
เพราะว่ายังไปทำบุญใส่บาทกันทุกเช้า
ยังเห็นสามเณรทั้งคู่ไปบินทบาทด้วยกันอยู่ดีดีอะครับ
ตอนไปถวายพระทหารเช้ายังเห็นฉันด้วยกันอยู่เลย
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
อ่า อืม

เขาถึงต้องมีสินที่มากกว่าคนทั่วไปไงฮะ

ความรู้วินัยของสงฆ์อะไรต่างเนี่ยเรื่องนี้สำคัญครับ